ท่านผู้ชมครับมาดูกันหน่อยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
หญิงวัยห้าสิบห้าปีที่จังหวัดบุรีลำ เธอถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้าน
ในสภาพที่ชาวบ้านที่มาเห็นบอกว่ามันสยดสยองเหลือเกิน
คือหนอนเจาะตามตัวแล้ว มีร่องรอยที่เป็นบาดแผลที่ลำคอที่แก้ม ที่หน้าอก
ลักษณะเหมือนถูกกัดนะที่หน้าอกนะ และมีร่องรอยลักษณะการถูกร่วมเพศ
ที่อวัยวเพศ บ้านหลังนี้เธออยู่กับสามี หลังจากที่ชาวบ้านมาเจอศพ ค่ะ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้มาพบศพตรงนี้นี่ทูบที่เขาจุดกันนี่คือดับกลิ่นนะ

อ่าเวลาที่ไปเจอศพที่แบบโอ้โหขึ้นอืดแล้ว
เน่าเฟะอย่างอันนี้หนอนเจาะแล้วเนี่ย
กู้ภัยก็ต้องจุดทูบเยอะเพื่อดับกลิ่นนะฮะ
สพพุทธไทยสงฆ์ลงพื้นที่มาพร้อมกับกู้ภัยแล้วก็
ทางทีมแพทย์ด้วยนะครับหลังได้รับแจ้งเหตุ
ว่าพบผู้เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ในบ้านในหมู่สิบเอ็ด
ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์ที่บุรีรำ
เป็นบ้านสองชั้นนะฮะครึ่งปูนครึ่งไม้
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางกรรมลากองไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อแดง
อายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้านด้วยนี่คนนี้นะฮะ
เธอเสียชีวิตบนที่นอนลักษณะนอนหงายไม่ใส่เสื้อผ้า
แต่มีผ้านวมคลุมร่างเอาไว้ ตามลำตัวเนี่ยมีหนอนเจาะมาแล้ว
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองสามวัน
แต่ที่น่าสงสัยที่ผิดสังเกตก็คือจากการชนะสูตรศพเบื้องต้นเนี่ย
ตามร่างกายมันมีร่องรอยอยู่นะที่ฝีปากกับที่แก้ม
มีรอยลักษณะถูกกัด รอยเป็นจ้ำเลือด ที่หน้าอกทั้งสองข้างด้วยนะฮะ
มีรอยลักษณะถูกกัดนะครับลำตัวหลายแห่งก็มีร่องรอยถูกกัด
ซึ่งเป็นลักษณะรอยฟันมนุษย์มันเห็นชัดเลย
แล้วที่อวัยวเพศมีร่องรอยลักษณะการถูกร่วมเพศ นี่นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนการตรวจชนะสูตรเนี่ยต้องส่งไปตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
ที่บ้านเนี่ยปกติแล้วชาวบ้านบอกว่าป้าแดงเนี่ย
แกจะอยู่กับสามี ชื่อนายนิติพฤษลมไทยสงฆ์ อายุ ห้าสิบสอง ปีชื่อเล่นชื่อดาว
นี่ นี่คือในดาวนะฮะ สามีของป้าแดงอยู่กินกันมาห้าปี
แต่ว่าตอนมาเจอศพป้าแดงเนี่ยทำไมนายดาวหายไปอย่างลึกลับ อืม
หายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่เป็นลักษณะรถซาเล้ง รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
หายไปไหน เขาไม่อยู่บ้านจริงๆเขาไม่รู้ข่าวหรือ เขาหนีไป ค่ะ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้น วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะได้คุยกับแม่เลี้ยงของผู้ตาย
นี่อายุเจ็ดสิบแล้วชื่อดอกไม้นะคุณยายดอกไม้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกสาวก็ไปอยู่ที่กรุงเทพ
สักเดือนสองเดือนแล้วล่ะนะทีแรกสามีก็อยู่ด้วยที่บ้าน
แล้วก็ตามสามีให้ไปที่กรุงเทพด้วยกันจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ย
กลับมาที่บ้านที่บุรีรำเมื่อวันที่หกกรกฎาคม มาที่บ้านเพื่อจะมาติดต่อรับเงิน
เกี่ยวกับเงินสมทบชะลาภาพหลังอายุครบห้าสิบห้าปี
เป็นเงินของประกันสังคม แล้วจะไปที่ประกันสังคมวันที่แปดกรกฎา
ทีนี้เพื่อนบ้านเนี่ย เห็นว่า นางแดงนี่ไม่ออกจากบ้านมาหลายวันแล้ว
อืม ความจริงต้องไปประกันสังคมแปดกรกฎา ค่ะ
วันนี้สิบกรกฎาใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นออกจากบ้านมาเลย
ก็เลยมาบอกเธอที่เป็นแม่เลี้ยงบอกเออให้ไปดูแดงหน่อยสิ
อยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย นี่ฮะ ยายดอกไม้แกบอกพอแกมาถึงบ้านเนี่ย
ประตูหน้าบ้านลูกสาวปิด ต้องไปเข้าทางประตูหลังบ้าน
พอเข้าไปในบ้านเห็นนอนอยู่บนที่นอนมีผ้าห่มคลุม
ก็ไปเปิดผ้าห่มเพื่อจะปลุกให้ตื่น ปรากฏว่าพอไปเปิดผ้าห่มโอ้โห ค่ะ
คือสภาพนี่คือขึ้นอืดแล้ว มีร่องรอยบาดแผลเต็มร่าง อืม
เสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยไปตามผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็ไปแจ้งตำรวจนี่ฮะ ส่วนสามีของลูกสาว
ชาวบ้านบอกว่าเห็นล่าสุดนะคือขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
ไปเมื่อตอนสองสามทุ่มของเมื่อคืนวันก่อนอืม
ทำไมเขาถึงบอกว่ามันผิดสังเกตได้ยังไงเขาถึงได้มาบอกแม่ไปดู
น่ะบอกฉันว่ามันบ่ลงบ้านลงเฮียน
ออกจากเฮียนจากศาลซื้อมึงมาสิออกมาย่างมาซื้อเหล้าซื้อหยังกินนี่แหละค่ะ
วันนี้ก็เลยมาเอิ้นฉันไปเบิ้งเจ้าก็เป็นยาย ฮะ กี่วันแล้ว เขาบอกไม่เห็นออกมากี่วันแล้ว
มาแต่หมู่บ้านนี่แหละค่ะ หมู่บ้านไม่ได้ออกมา
อ่าแม่เลี้ยงบอกว่าลูกสาวกับสามีทะเลาะกันตลอดนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับ เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้ๆกันนะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาผู้ตายกับสามีนี่เขาชอบดื่มเหล้าแล้วจะทะเลาะกันเป็นประจำ
ก่อนที่จะเจอศพสักสองวันได้ยินเสียงผู้ตายกับสามีทะเลาะกัน
ได้ยินเสียงประมาณตีสี่นะ ได้ยินเสียงในดาวสามีของป้าแดงเนี่ย ตะโกน ตะโกนประมาณว่าแดงลุกสิตื่นสิอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาปลุกกันเรื่อง
อะไรปลุกกันมาหุงข้าวหรือเปล่าหรือจะไปธุระที่ไหนอะไรยังไงแต่ก็ได้ยินเสียงป้าแดงแกร้องนะครับ
ประมาณแบบโอ๊ยเจ็บเจ็บพอแล้วอะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะ
แล้วเสียงในบ้านมันก็เงียบหายไป เมื่อสองวันก่อนนะ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยไม่เห็นป้าแดงแกออกมาจากบ้านอีกเลย มาเห็นกันอีกทีก็วันนี้นี่แหละ
มารู้ข่าวเนี่ยคือเป็นศพอยู่ในบ้านแล้ว
วันหนึ่งอะพี่ได้ยินเสียง แฟนเขานะ บอกแดงลุกแดงลุก
แล้วก็เสียงเมียน่ะร้องโอ๊ยพอแล้วเจ็บแค่นั้นแล้วก็วันต่อมาก็ไม่ได้ยินเสียงอีกเลย
ใช่ พี่ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่า เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แบบเต็มตัวเนาะ
ก็แค่เราแค่เดินเข้าไปดูก็เพื่อนบ้านกันนะเนอะก็สงสารแก
ไม่ใช่ว่าไม่สงสารนะพี่น้องทุกคนเขาไม่อยากยุ่งก็เพราะแก
เชื่อผัวแกแกรักผัวแก
น้องสาวของป้าแดงนะครับบอกว่าที่ผ่านมา ผู้ตายมักจะถูกสามีทำร้ายเป็นประจำ
นี่คือสภาพภายในบ้านนะฮะ ที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ก็จะเห็นว่า ดูระเกะระกะไปหมด มีร่องรอยต่างตามผนงผนังอะไรพวกนี้ด้วย
น้องสาวบอกว่าผู้ตายเนี่ยถูกสามีทำร้ายประจำนะครับ คือถามว่าถูกทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
นี่คุณปิยชาติคงถิ่นไปคุยด้วยเธอบอกเอาเป็นว่าอย่างนี้
นี่เธอเล่าให้ฟังนี่ร้องไห้ ป้าแดงพี่สาวเนี่ย
เคยถูกในดาวที่เป็นสามีเอาน้ำร้อนราดทั้งตัวมาแล้ว จนบาดเจ็บสาหัส
เคยถูกซ้อมจนสลบก็มี ญาติพี่น้องก็พยายามเตือนบอกเออเลิกเถอะ
นะเลิกเถอะสามีคนนี้แต่ป้าแดงแกไม่ยอมเลิก ค่ะ
แกบอกแกรักของแกมาก นี่นะฮะ นี่ขนาดถูกน้ำร้อนราดทั้งตัวมาแล้วนะ
เราได้คุยกับญาติอีกคนนึงบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เอือมระอามากกับพฤติกรรมของในดาวนอกจากจะทำร้ายเมียเป็นประจำแล้วเนี่ย
ยังมีนิสัยเป็นหัวขโมยอีกชอบขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านเป็นประจำ
ล่าสุดไปซื้อเหล้า ที่ร้านขายของชำ นะ
ก็ขโมยบุหรี่เข้าไปนี่ฮะไปซื้อเหล้าขโมยบุหรี่
ตำรวจมาจับไปหลายครั้ง
พอถูกปล่อยออกมาก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิมไม่เคยเข็ดหลาบเลย
ชาวบ้านนี่เขาเอือมละอา เออเขาเอี่ยมละอาเบิดแล้ว
เป็นคนชอบลักเล็กขโมยน้อยเหรอ แมนเพิ่นเป็นขโมยตะไหนละพนผู้เนี่ย
เข้าคุกเป็นว่าเล่น เอ้ยเข้าคุกมันบ่ย่านดอก
เพราะฉะนั้นตอนนี้คดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

แน่นอนว่าหนึ่งก็คือต้องไปตามตัว
ในดาวสามีของป้าแดงให้ได้
ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะครับ

ปิดตามเส้นทางจากบ้านป้าแดง
หายไปตอนไหนแล้วไปทางไหนอะไรยังไงบ้าง
รู้ข่าวเมียตายแล้วทำไมยังไม่กลับมา

การชนสูตรศพของป้าแดงอย่างละเอียดค่ะว่านอกเหนือจากร่องรอยเบื้องต้นที่เจอเนี่ย
จะเจออะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า อืม